เรื่องของรถอีกเหมือนกันคุณผู้ชมแต่คราวนี้เนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อเหตุยิงคนนะคะที่จังหวัดพัทธลุงค่ะ
ฝนตกตกผู้ชายสองคนไม่สนใจนะคะควบมอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝน
เรื่องที่ดินหรือไม่ก็เรื่องธุรกิจมืดค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะผู้ชายสองคนเห็นคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ฝนตกก็เลยสวมเสื้อคลุมฝนแต่ว่าในมือเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดหน้าบ้านแล้วรัวเลยค่ะนะคะคือ
รัวไปที่บ้านของเป้าหมาย
พอเสร็จเรียบร้อยก็ ขึ้นรถแล้วก็ขับไปหนีไป
ครับ เนี่ยค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้นะคะ
โอ้โหเห็นประกายไฟแบบนี้เลยตำรวจรีบไปตรวจสอบเลยค่ะ
ที่อันนี้เป็นท้องที่ของตำบลมะกอกเหนือนะคะบ้านนี้เป็นบ้านของนางอุไร
เธอมีอาชีพทำนานางอุไรอายุห้าสิบเจ็ดนะคะปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยนะคะ
ด้านข้างด้านหน้ากระจกบ้านถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงครามเป็นรูพลุนเลยค่ะ
ห่างออกไปจากตัวบ้านริมถนนประมาณสามสิบเมตรพบเสาไฟฟ้าถูกยิงพังไปทั้งแถบเลย
ใกล้กันตำรวจพบปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ตกอยู่ ยี่สิบเอ็ด ปลอก
เศษหัวกระสุนหนึ่งชิ้นก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานหัวดูบ้านพลุนเลย
ผนังนะคะนางอุไรบอกว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักตีหนึ่ง
สามีลูกเขยลูกสาวหลานก็หลับกันอยู่ในบ้านแล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาหลายสิบนัดเลย
ก็ไม่กล้าออกมาดูจนกระทั่งเช้าออกมาก็เนี่ยค่ะ
พบว่าบ้านเนี่ยถูกยิงเป็นรูพลุนเลยก็ต้องรีบแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบค่ะ
ยิงเสร็จแล้วตอนนั้นเรื่องปืนนั่นเงียบไปแล้วค่ะซึ่งกาจะตามรถซึ่งกาไปกลับหัว
ตึงงวยกันโดดรึกโดดรึกตึงหยกขึ้นมาอี
ว่าอีปีมาทางเลยก็ไม่รู้ยกขึ้นเพราะว่ากลัวว่าอีแถวสูงอยู่เลย
เออตั้งแต่หนุ่ยก็ไปเข้าน้ำทีนี้
ไปต่างงูค่ะไปกวัดตัวจากงูตั้งแต่เลี้ยววัวล็อกไปทางนี้นะคะ
ขึ้นเก้ขึ้นบอกนี้ เก้ขึ้นด้วยด้วยนี้นะคะด้วย
โอ้โหอาวุธปืนสงครามอะคุณนัท พงษ์แล้วมาได้ยังไง ฮะ
คือตำรวจคาดว่าคือจะเป็นความขัดแย้งเรื่องที่ดินหรือเปล่า

หรือไม่ก็อาจจะเป็นความขัดแย้งการค้าสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกชายนางอุไรชื่อว่านายเคน
ก็มีประวัติถูกจับในข้อหายาเสพติดและอาวุธปืนเมื่อปี ห้าเจ็ด

นอกจากนี้ก็ยังเคยถูกตำรวจตรวจค้นในบ้านมาหลายครั้ง

เนี่ยค่ะนี่นี่กล้องก็จับภาพเอาไว้ได้ตามเส้นทางนะคะแล้วก็มาหยุดที่บ้านหลังนี้
ตำรวจตอนนี้ก็จะรีบรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริง
แล้วก็เอาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
แต่เจออย่างนี้ก็กลัวเลยนะคะไม่สบายใจแล้วค่ะนะคะ